ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะเป็นการจับพ่อค้ายารายใหญ่เลยนะคะ
แล้วทีนี้ตอนที่ตำรวจเนี่ยไปตามจับนะมีการวิสามันกัน
คุณผู้ชมคือดวนปืนก่อนสุดท้ายพอตำรวจยิงยิงยิง
รถกระบะของพ่อค้ายารายนี้พุ่งตกลงไปในคลอง

นี่คือของตำรวจค่ะของเจ้าหน้าที่แล้วเขาดวนปืนยิงกัน
จนทำให้รถกระบะของคนร้ายพุ่งตกลงไปในคลอง
ตัวคนขับที่เป็นพ่อค้ายาเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นเลย
นี่แสดงว่ารถเจ้าหน้าที่ก็โดนยิงเยอะเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนเย็นที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งทางด้านผู้กำกับสพแม่ลานที่ปัตตานีเขาได้รับแจ้ง
ขออภัยคุณผู้ชมคือชุดสืบสวนที่สพบ้านโป่งเนี่ย
เขาร่วมกันกับตำรวจปราบปรามยาเสพติดนี่นะคะ
ขยายผลจับกลุ่มเครือข่ายยาบ้า
แล้วมีการยิงปะทะกันตรงนี้คือตรงถนนเรียบคลองชลประทาน

รถเมื่อกี้ยาริสขาวที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
มันมีร่องรอยการชนพังเสียหายหมดเลย
เป็นรถของเจ้าหน้าที่ที่เขาขยายผลจับกลุ่มยาค่ะ
ซึ่งสภาพรถของเจ้าหน้าที่นี่ข้างหลังนะกระสุนเจ็ดรู
มีปลอกกระสุนปืนเก้ามมเจ็ดปลอก
รถเก๋งคันนี้อย่างที่บอกค่ะพอมาตามจับพ่อค้ายา
แล้วเดี๋ยวไปดูในคลองชลประธานห่างจากจุดที่มีการปะทะกันประมาณสักสามร้อยเมตรได้
กระบะนู่นคันนู้นค่ะจมอยู่กู้ซากขึ้นมา
กระบะอีซูซูสี่ประตูคันนี้กระจกหลังแตกทั้งบานเลยนะคะ
แล้วก็มีรอยกระสุนกระจกหน้าด้านคนขับรูหนึ่ง
กระบะท้ายสามรูประตูหน้าซ้ายอีกรูนึง
แล้วในรถนะคะมีศพของนายชัยวัฒน์สิริอิทธิพรหรือว่านายมดอายุ สามสิบ ปี
เป็นพ่อค้ายารายใหญ่เลยในพื้นที่ของราชบุรีในพื้นที่กาญจนบุรี
เสียชีวิตอยู่ตรงนี้ค่ะคาพวงมาลัยนะคะ
พอไปตรวจสอบในรถนะมีปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดเนี่ยอยู่ตรงที่วางเท้า
มีเงินสดอยู่ด้วยนี่เห็นไหมคะแบงค์ร้อยน่ะเป็นปึ้งเลย
เจ้าหน้าที่ก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
อกจากนี้ค่ะมีกล่องเป็นกล่องใส่แว่นตาสีดำเนี่ย
ลอยออกมาจากรถแล้วพอไปดูในกล่องนั้นน่ะปรากฏว่ามียาบ้าอยู่สี่ห่อ
ห่อก็สี่ร้อยเมตรแล้วนะคะสภาพเนี่ยคือบางส่วนก็เปียกน้ำบางส่วนก็ละลายไปแล้ว
ส่วนในแคปเนี่ยก็เจอยาบ้าอยู่ในถุงดำเจออีกประมาณสองหมื่นเมตรนะคุณผู้ชม
ทางด้านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีพลตำรวจตรีไพโรจน์คุ้มภัยเนี่ยนะคะ
บอกว่าเจ้าหน้าที่จับกลุ่มในแบงค์วัย ยี่สิบห้า ปี
เป็นลูกน้องของนายชัยวิทย์ได้

คือไปจับได้ที่บ้านโป่งราชบุรี
ก็เอาตัวแบงค์มานะไปเค้นสอบขยายผล
แล้วก็รู้ว่าอ๋อนี่คือสาวไปต่อ

ปรากฏว่าตอนนั้นเนี่ยตอนที่ขยายผลตรวจค้นที่บ้านเนี่ยนะ
เจอนายชัยวิทย์ตำรวจก็เลยเรียกสิ

นายชัยวิทย์ไม่หยุดค่ะยิงใส่เจ้าหน้าที่ด้วย
ตำรวจก็ต้องยิงสวนกลับไปก็เป็นการดวนปืนกันนะคะ
สุดท้ายรถของนายชัยวิทย์ไปพุ่งตกน้ำ
แล้วก็โดนยิงแบบนี้ก็เอ่อเบื้องต้นเนี่ย
พบว่าปืนของคนร้ายพอยิงออกมาสามนัด
เดี๋ยวหลังจากนี้ต้องไปสืบสวนขยายผลเครือข่ายคนร้ายต่อ
แล้วก็ไปตรวจสอบที่มาของทรัพย์สินด้วย
จะมีการอายัดแล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ